วันนี้ขอทำหน้าที่เป็นตัวแทนของหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของผู้ลี้ภัย
นะคะ มาเยี่ยมค่ายผู้ลี้ภัยค่ะ วันนี้เตรียมข้าวของมาบริจาคมาช่วยเหลือกันเต็มที่นะคะ
และจะต้องฝ่าอากาศที่มันร้อนด้วย
วันนี้ย้ำว่าร้อนมากกว่าฝนแน่นอนนะคะ
ส่วนใครที่รอฝนอาจจะต้องรอพรุ่งนี้นะคะ
จะเห็นว่าอุณหภูมิโอ้โหสีแดงเลยเป็นแดงเข้มนะคะ
สีแดงเข้มนี่หมายถึงอุณหภูมิที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ
จะเห็นว่ากินหลายพื้นที่เลยมากกว่าครึ่งประเทศ
โดยเฉพาะเน้นตอนบนของประเทศนะคะ
อุณหภูมิแบบนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะ
กิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยแม้ว่าจะทำได้แต่ว่าก็ระวังเรื่องฮีสโตรกนะคะ
รวมถึงสาวก็กลัวผิวเสียเนาะทาครีมกันแดดด้วยนะคะ
ส่วนอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเนี่ยปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนมันลดน้อยลง
ไม่ว่าจะเป็นร่องฝนค่ะร่องฝนเมื่อก่อนนี้เราจะเห็นอยู่แถวแถว
ตอนติดติดกับภาคเหนือหน่อยติดติดกับภาคอีสานตอนบนหน่อย
ตอนนี้ไม่เจอแล้วนะคะเขาถอยร่นกลับไปจนหายไปแล้วเนี่ยเนี่ย
ไม่เจอแล้วนะคะนอกจากนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ซึ่งเป็นมรสุมประจำถิ่นที่เขาจะพัดพาเอาความชื้นเข้ามาในประเทศไทย
ช่วงนี้อ่อนกำลังลงด้วยค่ะแต่ถามว่ายังคงมีฝนไหม
ยังมีนะแต่ว่าจะเป็นแถวแถวทางฝั่งตะวันตกของประเทศ
นี่ช่วงเช้านะเช้านะเวลานี้เลยนะตีห้าสี่สิบหกนาทีสี่สิบสี่วินาทีเนี่ย
ไม่มีฝนนะคะแต่หลังจากนั้นไปช่วงบ่ายค่ะ
ฝนจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
เพราะตรงนี้เขาจะมีเทือกเขาตะนาวศรีนะภาคเหนือยาวจนมาถึงภาคใต้เลย
มีฝนแต่เป็นฝนแบบ มาไวไปไวตกนิดๆหน่อยๆ
แถวบ้านดิฉันเนี่ยเขาเรียกตกเจาะแจ๊ะนะคะ
แล้วก็ไม่ฝนไม่เยอะอะค่ะแล้วก็จะลากยาวไปจนถึงช่วงเย็นเยอะเลย
กรุงเทพมหานครอ่ามีโอกาสจะเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะคะ

ส่วนคลื่นค่ะฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่นอกชายฝั่งแต่ใกล้ใกล้ชายฝั่งตรงเนี้ย
คลื่นลมสงบดีเช่นเดียวกับอ่าวไทยค่ะ
คลื่นลมสงบมากเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ
เหมาะแก่การท่องเที่ยวนะคะช่วงสัปดาห์นี้